เรื่องของรังต่อนะฮะที่รังแตกแล้วต่อก็โอ้โหแตกรังออกมาแล้วก็ต่อยคนจนเสียชีวิตเนี่ยมีอีกแล้ว
คราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นคนงานนะครับที่เขาไปทำบันไดพญานาคภายในสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำปู่เสืออำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะครับ
ปรากฏว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยคือมันมีหลายรังด้วยนะที่เนี่ย เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาสามวันก่อนนะครับ
มีอยู่รังหนึ่งที่ต่อมันฮือแตกรังออกมาแล้วก็ไปต่อยเด็กเป็นเด็กชายวัยสี่ขวบนะครับ
ทีนี้ นางรัฐดานะฮะที่เป็น น้านะครับก็มาช่วยหลานนะครับ
มาช่วยหลานมาป้องกันหลานอะไรพวกนี้ก็ถูกต่อยไปด้วยกัน เด็กชายวัยสี่ขวบเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนแล้วนะครับ
วันนี้คนที่ไปช่วยเสียชีวิตไปอีกคนหนึ่งเท่ากับว่าเสียชีวิตสองคนนะครับ
วันนี้ญาติของนางรัฐดาจงเทพ คนงานก่อสร้างที่ถูกฝูงต่อรุมต่อยก็ไปรับศพที่โรงพยาบาลตรังรวมแพทย์นะฮะ
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดนครราชศรีมา ก็โศกเศร้าเสียใจกันแหละครับท่านผู้ชมครับ
นางรัฐดาพักรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูอยู่สามวันก่อนที่จะเสียชีวิต
จากการถูกตัวต่อนับร้อยตัวต่อยจน ไม่ไหวนะฮะเสียชีวิตเลยนะครับทนไม่ไหวนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาครับวันนั้นครอบครัวของนางลัดดา นำคนงานก่อสร้างไปเทปูนทำขั้นบันไดแล้วก็ราวเกาะรูปพญานาค ที่สำนักปฏิบัติธรรมถ้ำปู่เสืออำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง
คือบันไดแล้วก็ราวเกาะรูปพญานาคเนี่ยความยาวทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับ แล้วช่วงเย็นๆนะ มันลมพัดแรงนะครับ
ทำให้รังต่อซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นต่ออะไรเนี่ยอยู่บนต้นไม้อย่างนี้นะครับ
มันร่วงหล่นลงมาทั้งรังเลยต่อหน้าต่อตานางรัฐดากับคนงานก่อสร้างนับสิบคนที่กำลังเร่งทำงานกันอยู่เลย
โอ้โหแล้วต่อมันออกมา โอ้โหต่อแตกรังอะท่านผู้ชมไล่ต่อยคนงานวิ่งหนีตายกันลงจากยอดเขาสำนักปฏิบัติธรรมกันอย่างโกลาหล อืมค่ะ
แต่ทีนี้มันเป็นขั้นบันไดเป็นขั้นบันไดชั่วคราวด้วยทำให้ขึ้นลงได้ช้าแล้วก็ลำบาก
นางรัฐดาตอนนั้นอยู่กับหลานชายวัยสี่ขวบ พยายามวิ่งหนีลงมาเหมือนกัน
นางรัฐดาก็เป็นห่วงหลานชายก็อุ้มหลานไว้แนบอกตัดสินใจ วิ่งฝ่าฝูงตัวต่อลงมาถึงเชิงเขา
คือตอนนั้นน่ะคงจะตัดสินใจแล้วว่าอยู่ไม่ได้แน่ อยู่ก็ถูกถูกต่อต่อยตายแน่
วิ่งลงดีกว่าวิ่งฝ่าไปเลยนะครับในสภาพที่ตัวเองเนี่ยถูกตัวต่อต่อยไปกว่าร้อยตัว
โอ้โห คนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะคุณเขียนมาสอนคนงงคนงานพระที่วัดเนี่ยบอกว่า
นางรัฐดาตอนที่อุ้มหลานลงมาถึงเชิงเขาได้เนี่ยนะ ตัวเนี่ยดำไปทั้งตัวเพราะพิษต่อ
ค่ะแล้วคือเหมือนกับตัวต่อเนี่ยเกาะอยู่ที่ตัวเป็นร้อยตัวเลยอะ ใช่
แล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือนะครับเมื่อลงมาถึงเชิงเขา
พระอรุณฐานะวุฒโธซึ่งเป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำปู่เสือที่อยู่ข้างล่างนะครับ
ท่านก็ช่วยทำพิธีปัดเป่าไล่ตัวต่อให้จนตัวต่อมันก็บินหนีไป
แต่หลานชายวัยสี่ขวบที่นางรัฐดาอุ้มมาเนี่ยนะแนบอกมาเลยเนี่ยนะ
พยายามป้องกันตัวต่อเนี่ยยังโดนไปห้าสิบกว่าตัว อืม
เด็กนี่มีอาการแพ้อย่างรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตในวันนั้นเลยนะครับ
ส่วนนางรัฐดาก็ถูกส่งตัวมารักษาในห้องไอซียูของโรงพยาบาล
แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดในวันนี้คนงานที่ถูกตัวต่อต่อยอีกหกคน
อันนี้โชคดีหน่อยเพราะว่านิ่งวิ่งหนีออกมาได้ทันได้เร็ว
ก็ถูกตัวต่อต่อยบาดเจ็บเล็กน้อย สามีของนางรัฐดาค่ะ
นายปฏิพัฒน์เจริญวงเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนเกิดเหตุก็นั่งทำงานกันอยู่
ที่ลานหน้าถ้ำตามปกติอะค่ะ จากนั้นเนี่ยลมพัดแรงนะ
ทำให้รังต่อหล่นลงมา คนงานก็พากันวิ่งแยกย้ายลงไปข้างล่าง
ตัวเขาเนี่ยขึ้นไปช่วยภรรยากับหลานตอนนั้นตัวต่อก็เกาะเต็มตัวจนดำไปแทบทั้งตัว
ดำไปทั้งตัวคือเป็นตัวต่อทั้งหมดอะตัวดำเพราะตัวต่อมาเกาะทั้งตัวเลยอะค่ะ
พยายามตะโกนเรียกให้คนมาช่วยเอาผ้าปัดออกนะ
แล้วก็รีบนำภรรยาส่งโรงพยาบาลแล้วก็เฝ้าดูตลอดค่ะ
จนกระทั่งวันนี้ข่าวร้ายก็คือภรรยาเสียชีวิตก็คือนางรัตดาเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้มีความเชื่อของคนงานที่นั่นนะคะบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคนงานไปสร้างบันไดอะไรตรงนั้นน่ะ
มันเป็นพื้นที่วัดไงคะแล้วเหมือนกับว่าไม่ได้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คนงานเขาเชื่อแบบนั้นนายปฏิพัฒน์ก็บอกว่าส่วนตัวก็เชื่อเหมือนกันนะ
ก็ยอมรับว่าด้วยความละเลยตัวเองเนี่ยแค่ยกมือไหว้
แต่ไม่ได้จุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนั้นก็อาจจะทำให้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น
เพราะก่อนหน้านี้ค่ะมีคนงานถูกงูกัดด้วยนะ
ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดความสูญเสียกับตัวเองอะค่ะ
พอมันล่วงลงมาปุ๊บใช่ไหมผมก็ตกใจ ครับ ผมก็ตกใจก็พากันวิ่งลงเขาครับ
วิ่งลงเขาทีนี้พอวิ่งลงไปถึงขั้นขั้นที่สองอะ
ผมก็นึกขึ้นได้ว่ามันยังเหลือหลานผมกับแฟนผมอยู่อะไรอย่างนี้
ผมก็เลยวิ่งขึ้นมารับเขาเอาผ้าเอาอะไรมาปัดตัวต่อให้
แต่ตอนนั้นต่อต่อลุมเต็มหมดแล้วครับ แทบมองไม่เห็นคนแล้วอะ อืม
คือมันตกอยู่ตรงหน้าอย่างคนนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมรังต่อตกอยู่ตรงหน้า
รังขนาดเท่าโอ่งนะครับรังใหญ่ ครับ รังใหญ่มาก
ก็ไม่ได้เชื่อขนาดนั้นไงครับผมเพราะผมก็ทำงานปั้นมาตลอดเลยปั้น
ผมก็ไปปั้นอยู่ในป่าช้าปั้นอะไรอยู่ก็มีครับใช่มันก็ไม่เคยเห็นมันเกิดเหตุแบบ
แต่เราก็ไม่ลบหลู่อยู่แล้ว ใช่ผมไม่ลบหลู่ผมก็เข้าไปผมยังมีนบมือไหว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าไปไหว้ในถ้ำเข้าไปอะไรอยู่เพียงแค่ไม่ได้จุดทูปไม่ได้อะไร

มันความสะเพราที่ผมด้วยผมไม่ไปขอเจ้าที่ด้วย ที่ที่ผมไปทำตรงนั้น
เพราะว่าที่ตรงนั้นมันเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
คือว่าคนงานไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นก็มีมีแต่เรื่องเกิดเหตุครับ
อย่างคนงานก่อนชุดก่อนก็ไปทำพระอะไรก็มีขาหงขาหักอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
ก็มันมีชุดแรกตอนที่ผมไปทาสีคนงานผมก็โดนงูกัดงูเขียวกัด
คุณผู้ชมคะส่วนแม่ชีที่เป็นคนช่วยเอาไว้แล้วก็มาส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
ชีท่านเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าได้ยินเสียงป้าของเด็กร้องขอความช่วยเหลือ
ก็รีบเอาผ้าเข้าไปช่วยปัดให้
แม่ชีเองท่านก็โดนตัวต่อต่อยไปห้าหกตัวนะคะ
ตอนนั้นคิดว่าสงสารสองคนนี้ต้องช่วยให้ได้ค่ะ
แต่พอมารู้ว่าทั้งคู่เสียชีวิตทั้งนางรัฐดาแล้วก็หลานวัยสี่ขวบเนี่ยนะ
ก็เสียใจมากที่ไม่สามารถยื้อชีวิตของทั้งสองคนเอาไว้ได้นะคะ
เสื้อผ้าข้างนอกผ้าสบายนี่นะเอาไป
ตัวต่อประมาณเป็นร้อยอะที่เกาะติดตัวแม่กับลูกอะก็เกาะกันมาใช่ไหม อืม
ก็ใช้สป้านี่แหละรูดลง
วินาทีนั้นแม่แม่ชีไม่ได้กลัวตัวต่ออะไรเลย

คือได้ยินเสียงบอกว่าช่วยชีวิตลูกหนูด้วย
คือไม่ได้กลัว

หวังจะช่วยเขาให้รอด

รู้สึกว่ารันทดเสียใจแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า
ถ้าไม่ช่วยก็ไม่ใช่มนุษย์อะนะ

ก็โดนไปประมาณสองอะค่ะ
ประมาณสองแต่ว่าไม่เป็นไร

ไปที่สำนักปฏิบัติธรรมถ้ำปู่เสือ

ที่ยังหลงเหลืออยู่

เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำปู่เสือ

มีคนงานก่อสร้างอยู่ข้างบนประมาณสิบคน

ทุกคนนะครับจนตัวต่อ

ผู้ที่เข้ามาทำงานไม่ได้มีการ

กับเจ้าที่เจ้าทางเพราะเคยบอกกับ
ทางครอบครัวคนงานก่อสร้างชุดนี้แล้วว่า

ตอนเกิดเหตุบริเวณข้างล่างเนี่ยยืนยันว่า

ทำให้รังต่อขนาดใหญ่ที่อยู่เพียง

รังนี้เนี่ยมันก็ไม่เคยทำร้ายคน มันเป็นอุบัติเหตุก็ได้นะ
จะตกฟ้าลั่นแล้วก็เกิดลมพัด แล้วรังต่อก็หล่นมาได้ มันมันเป็นตามกฎธรรมชาติ ความเชื่ออย่างนี้ไม่ไม่รู้ว่าโยมเชื่อไม่เชื่อนะ แต่ตรงนี้มันมันเป็น

คนทางนี้มาก่อนนะ

จะป่านโนราจะป่านหนังตะลุงจะป่าน
ก็ต้องหยุดต้อง ผมเครื่อง

เขาจะบนบานพระวิเศษ

เรามาทำอาหารให้มันปลอดภัย

อาตมาก็บังคับไม่ได้นะ

มันก็มีเรื่องของความเชื่อเข้ามาด้วยนะ
แต่ว่าด้วยความเคารพนะฮะ

ผมก็เชื่อเรื่องป่าเรื่องเขา

ก็ต้องกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์

โหเป็นห้ามทำอะไร
อย่าไปจัดการอย่าไปกำจัด
เพราะว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์

โชคให้ลาบอันนี้ ท่านอย่า

ตายเหมือนเด็กน้องที่อีกจังหวัดหนึ่ง

ใช่ค่ะกิ่งไม้ร่วงลงมาต่อแตกรัง

อันตรายมากนะอันตรายมาก
ทางวัดทางสำนักสงฆ์เนี่ยนะฮะสำนักปฏิบัติ
แห่งนี้นะครับสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำปู่เสือ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจากนี้ไปก็จะจัดการให้หมดนะ

จะต้องเอาไว้ทั้งหมดเพราะว่ามันมีอีกหลายรัง